ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าตลาดกันดีกว่าไปเช็คราคาสินค้ากันเลยจ้าไปดูราคาของเนื้อสัตว์นะคะหมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะราคาของหมูเนื้อแดงนี้ปรับขึ้นมาแล้ว
ในสัปดาห์นี้นะคะมาดูราคาของเห็ดกันหน่อยสำหรับใครที่ชอบทานเห็ดนะเห็ดเห็ดฟางวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าสี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมค่ะเห็ดหูหนูหกสิบสองบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เห็ดเข็มทองวันนี้อยู่ที่สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ